ทลายผับปาร์ตี้มั่วยารวบนักเที่ยวชาวจีนเอาอีกแล้ว
แล้วผับใหญ่แล้วก็มีที่มาที่ไปที่น่าเป็นห่วง
กลางดึกเมื่อวานนี้ตำรวจนครบานนะฮะ
ตำรวจนครบานไป ส่วนกลางไปครับ อืม
ไปที่ย่านสาธรณ์จับนักท่องเที่ยวชาวจีนทั้งหมด
สองร้อยกว่าคนไปอัดยัดเยียดอยู่ที่นั่น
แล้วก็พนักงานชาวกัมพูชาของกลางยาเสพติดเพียบนะฮะ
เจ้าของร้านบอกเก็บไว้ให้นักเที่ยว
คือใคร คนจีนนะ
ผมนั่งลงไป โอ้โห
ถ้าตำรวจส่วนกลางไปแล้วเป็นเรื่องครับ
ผลตำรวจโทษทิติแสงสว่างไปเลยครับ
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนำกำลังตำรวจบุกเข้าตรวจค้นอาคารจินหลงและลีลา
ตั้งอยู่ริมถนนเจริญราษฎร์เขตยานาวาสาทรกรุงเทพมหานครกลางกรุงเลยว่ะดอม

ตบตาตำรวจทำเป็นร้านล้างรถขนาดใหญ่ ชื่อวิบวับคาร์วอชนะฮะ
ถ้าเข้าไปแล้วผ่านประตูเลื่อนเข้าไปแล้วก็เป็นอีกเมืองหนึ่ง ข้างในแบ่งเป็นห้องห้องห้อง
คล้ายห้องคาราโอเกะประมาณยี่สิบห้องได้ตกแต่งอย่างหรูหรา
พบนักธุรกิจท่องเที่ยวกำลังเสพสารเสพติดกันอยู่เห็นตำรวจปั๊บวงแตก
กูไปล่ะนะฮะแต่ก็ไม่รอดถูกจับทั้งหมดสองร้อยสามสิบเจ็ดคน
ผมชื่นชมตำรวจชุดนี้จริงนะ โอ้โหได้มาสองร้อยกว่าคน ได้มาครบเลยนะ
นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเป็นชาวจีนทั้งหมดครับ ชายร้อยสิบเอ็ดคน
หญิง หนึ่งร้อยยี่สิบหก คน นอกจากนั้นยังพบพนักงานชาวกัมพูชา
แล้วก็คนไทยนะอยู่ในอาคารอีกยี่สิบเก้าคนครับ
ตรวจสอบในร้านพบยาเสพติดหลายชนิดเคตามีน
ยาไฟไฟ ยาแฮปปี้วอเตอร์นะฮะ มันเป็นยังไงก็ไม่รู้นะ
Happy Water แต่ได้ยินบ่อยนะหลังๆเนี่ย Happy Water เนี่ย เจ้าหน้าที่ก็ยึดด้วยเป็นของกลาง
แล้วข้างหน้านะรถหรูสามสิบห้าคันจอดกันโอ้โหมันรถยี่ห้ออะไรบ้างไม่รู้นะ
ถ้ามีภาพให้ดูดอมดอมบอกพี่หน่อยว่าคันไหนมายี่ห้ออะไรพี่ดูไม่ออกว่ะ

เอาผาดเอาผาดปั๊บนะฮะมีฝั่ง
ไอ้ไอ้ซ้ายนี่อะไรรถ เมอร์ซิเดสเหรอ โอ้โหเขา จะเบนซ์นะ เออเมอร์ซิเดสเบนซ์ ค่ะ
บอกว่ารถหรูหลายนี่นี่ไอ้ โอ้โหโรลส์รอย โรลส์รอย ยี่สิบสามสิบล้านอะ ป้ายแดงด้วย โรลส์รอยเหรอเนี่ย โอ้ย โอ้เนี่ยฮะส่วน

ก็ถูกควบคุมตัวด้วยเป็นดำเนินคดีที่สนยานาวา ส่วนที่เหลือก็ประสานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองส่งดำเนินคดีฐาน ค่ะ

หลังจากปฏิบัติการบุกตรวจค้นนี้เสร็จสิ้น

สิไปที่สนยานวานะครับพบว่าผู้ต้องหา ถูกควบคุมตัว
ผู้ชายเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้สลดเลยนะนักเที่ยวผู้ชายนะสูบบุหรี่บนรถ
ควบคุมผู้ต้องขังสาดน้ำใส่ช่างภาพจนตำรวจต้องเข้ามาห้าม
ถามว่าหยุดไหมไม่หยุดครับ พลตำรวจตรีนิธิธรจินตกานนท์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลแถลงสรุปผลการบุกทลายเข้าจับกุมสถานบันเทิงแห่งนี้
พบว่าลักลอบเปิดมาสี่เดือนแล้วแต่จะให้บริการเฉพาะชาวจีนเท่านั้น นะครับ ค่ะ
เอาเมนูยาเสพติดมาที่เขาจะส่งให้ฟ้าบถ้าเสพไม่หมดหรือซื้อเกินฝากเอาไว้ได้
ฝากไว้ได้เดี๋ยวคราวหน้ามาเหมือนเหมือนเหมือนฝากเหล้า อะนะ
วางไว้ในห้องเดียวกับที่เก็บเครื่องดื่มแอลกอฮอลที่มีคนเฝ้าอยู่คนหนึ่ง
พลตำรวจตรีนิธิธรยังบอกอีกว่า
ทางร้านนำยาเสพติดมาขายอัพราคาแพงขึ้นเท่าตัว
อย่างเช่นอีแฮปปี้วอเตอร์เนี่ย

เนี่ยมีคนดูเราชื่อคุณชมพู่นะ
ให้ข้อมูลมาบอกยาแฮปปี้คือยาเสพติดที่ทำให้ตื่นตัว
เอาเหรอ เออไม่รู้อะไรตื่นตัว
ตำรวจเคยล่อซื้อราคากรัมละ สามพัน กว่าบาท
แต่เมื่อเอามาขายในผับแห่งนี้เป็นกรัมละหนึ่งหมื่นบาท
ลูกค้าจะเอาไปผสมละลายกับเครื่องดื่มครับ
ตำรวจตรวจสอบเอกสารซึ่งเป็นบินนะครับ
ที่พบบนโต๊ะของผู้จัดการในบินเขียนเป็นภาษาจีนนะครับ
บอกรายการเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
หรือแม้กระทั่งยาเสพติดที่เขียนลงในบินด้วย
รายได้จากการขายเฉลี่ยแต่ละโต๊ะ
แค่หนึ่งโต๊ะนะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทครับ

หรือว่าในหนึ่งคืนจะมีเงินหมุนเวียนอยู่ สามถึงห้า ล้านบาทครับคุณผู้ชม

พลตำรวจตรีนักครินสุคลทวิทย์
ท่านผู้ประคับการตำรวจนครบานหก

ย้ายด่วนพันตำรวจเอกธนโชธเลิกดี
ผู้กำกับการสนยานาวาที่ดูแลท้องที่
ให้ท่านไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการกองบังคับการตำรวจนครบาลหก

หรือจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง

มันจะผิดฝาผิดตัว

คุณชูวิทย์นั่นแหละออกมาแฉ

เฮ้ยไอ้เหตุการณ์การที่มีในทุนจีน
แล้วมาลงทุนเปิดผับในบ้านเรา
มันมีเอาจัดปาร์ตี้ยาเปิดบ่อนพนันนี่

ใช่ค่ะมาพร้อมกระดานเลย

คือเคยได้ยินคำว่าทัวร์ศูนย์เหรียญใช่ไหม
แต่อันนี้มันไม่ใช่ทัวร์ไงเป็นผับเรียกว่าผับศูนย์เหรียญ

เรื่องที่บอกว่าฝากยาเสพติด
คือลูกค้าที่มาใช้บริการเอง

ฝากไว้ในเซฟที่นี่แหละปลอดภัย

เหล้าบุหรี่ต่างนำเข้าจากจีนหมด
อะเด็กเสิร์ฟส่วนหนึ่งก็เป็นเด็กเสิร์ฟชาวจีน
ในทุนชาวจีนมาทำธุรกิจสีเทาในประเทศไทยเนี่ย
คุณชูวิทย์บอกนะพวกผับแบบนี้

แต่ว่าเป็นบ่อนการพนันเท่าที่รู้เนี่ยอุ้ย
น่าจะมีสาธรณ์ที่จับที่เดียวแหละ
เอ้ยไม่ใช่เลยค่ะพี่เบิร์ต
เพราะว่าคุณชูวิทย์พูดมานี่สะดุ้งเลยแต่ละแต่ละย่าน
ย่านอะไรบ้าง โอ้โห รัชดา สุทธิสาร
ห้วยขวาง นี่รอบวิภาวดีหมดเลยนะ
ยังไม่หมดนะพระรามสอง อะเลยไปพัทยาก็มีค่ะ
แล้วกลุ่มที่ทำธุรกิจแถบยานวาก็คือในทุน
คราวนี้ตัวย่อต้องมาค่ะ
ชื่อย่อต่อเต่าแล้วก็หอหีบ
บอกว่าเป็นหลานเขยอดีตตำรวจดังชื่อย่อปอปลา
ภรรยาเป็นตำรวจใหญ่อันนี้คือที่คุณชูวิทย์แฉออกมา
ครับยังไม่หมดค่ะกลุ่มที่สองชื่อหมิง
ทำธุรกิจแถวรัชดาแล้วก็พัทยานี่แหละ
สองกลุ่มนี้เขาอยู่ใต้อิทธิพลของเจ้าพ่อ

เดิมทีน่ะทำทัวร์ศูนย์เหรียญอยู่ที่ภูเก็ต
พอไม่มีนักท่องเที่ยวจีนเข้ามาก็ขาดรายได้สิ

ฟังคุณชูวิทย์เองแล้วกันค่ะ ไอ้นี่มันแป้งอะ ไม่ใช่ของจริงนะเดี๋ยวคุณจะไปหาว่าอะไรนี่มันแป้งนะ เนี่ย มันไม่ได้เป็นผับหรอกมันเป็นบ่อนแล้วแพ้ยาเนี่ยคือแม่ของแถมอยู่แล้วคือที่เนี่ยไม่เป็นอาณานิคมเสรีอะ คือจะทำอะไรในนี้ ไม่มีคนไทย ที่มีจีนทั้งนั้น
เจ้าของก็จีนคนเสิร์ฟก็จีนบุหรี่ก็จีน
น้ำก็จีนเหล้าก็จีนยาก็ยังจีนเลย
เพราะฉะนั้นมันไหวเหรอ
มาตรงเลยตากผมนี่ติดคุกเก่า
ติดคุกเก่ารู้เลยมาจากตาก
บิ๊กป้อม ที่เคารพรัก
บิ๊กป้อมก็ต้องระมัดระวังคนรอบข้าง
ถูกไหมครับ คนที่เดินตาม
ท่านคนที่เข้าไปในบ้านท่านไปล้างจาน

เพราะคนต่างเหล่านี้เนี่ยล้วนหวังประโยชน์
ว่าอยากจะเติบโตอ้างได้
พวกชอบอ้างอ้างนู่นอ้างนี่อ้างรู้จักผู้ใหญ่
อ้างนั่นคือมันไม่เรื่องจริงไม่จริง
ไม่มีใครรู้ส่วนไอ้พวกมันก็แน่นอน
มันจะเข้าหาใครอะมันต้องเข้าหาสปอตไลท์อะ มาตรงเลย
คุณชูวิทย์ถึงขั้นเป็นห่วงบิ๊กป้อมเลยนะ
บอกให้ระวังคนรอบตัวท่านด้วย

ขบวนการเหล่านี้ มีนักการเมืองใหญ่ให้ความคุ้มครอง
ที่มักจะทำธุรกิจสีเทาอะพี่เบิร์ต
ครับ ทำอะไรติดฟิล์มกรองแสงรถยนต์เหรอ?
ไม่ใช่ไม่ใช่ธุรกิจผิดกฎหมาย
แล้วก็เอาเงินพวกนี้ไปให้กลุ่มการเมือง
แล้วทีนี้คุณผู้ชมมันมีกรณีการเสียชีวิตของหญิงชาวจีน
ในพื้นที่สนสุธิศาลคุณชูวิทย์บอกค่ะ
ก็มาจากการน็อกยานี่แหละ น็อกยาเสพติดในสถานบันเทิงย่านรัชดาซึ่งหลังเกิดเหตุก็มีความพยายามจะทำลายอืม
หลักฐานนะไม่ให้มัน ไปเชื่อมโยงกับเรื่องยาเสพ ติดไง เออ ค่ะ เฮ้ยไม่เห็นมีข่าวออกเลยอะ เฮ้ยมันต้องมีข่าวออกถ้าเป็นอย่างเงี้ยทำไมอะปิดกันหรอหรือยังไง เออ เออแล้วนี่นะคุณชูวิทย์บอกเลย
ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยผมรวมให้หมดละ
รวมไว้แล้วแล้วผมจะให้กับทางรองโจ๊ก
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะ
แล้วเมื่อวานนะตอนที่ออกมาแฉนี่จังหวะนี้
ต่อสายตรงโทรหารองโจ๊กค่ะ
แล้วท่านก็รับสายด้วยนะ ใช่ อ๋อเหรอ
ท่านบอกว่าครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะดำเนินการอย่าง จริงจังโอเค ครับ ครับ ขอบพระคุณมากครับ
ผมจะไม่ปล่อยเรื่องนี้เอาไว้แน่นอน
นี่ค่ะก็สะเทือนเหมือนกันนะคะที่เมื่อวานคุณชูวิทย์ออกมา
สรุปคือไปดูแล้วนะ มันเป็นยังไง
มันเป็นยาเสพติดที่ตอนนี้ในสถาน
บันเทิงนิยมเพราะว่าเขาจะผสมมาจากยาเสพติดหลายๆชนิด ยาอี ยาบ้า ทรามาดอลเอ่อโอ้ โอ้ยหลายขนาดเนาะ
แล้วก็พวกแบบคาเฟอีน ซึ่ง เดี๋ยว น้ำแข็งโทษที อันนี้ให้ความรู้ว่ามันอันตรายนะ
ไม่ได้เอามาสนับสนุนนะให้รู้จักแล้วจะได้รู้ว่ามันอันตราย
เพราะมันผสมหลายอย่างเข้าในตัวเดียวกัน เดี๋ยวจะ น็อกยาเอา นี่ ต้องฟังต่อเลยเพราะว่าอะไร
กรมการแพทย์มาเตือนว่าไอ้ สรรพคุณที่ไปอวดอ้างว่านอกจากเมาแล้วเสพไปอันนี้มันจะสนุกด้วยครับ
เพราะว่ามียาเสพติดหลายตัว แต่สุดท้ายตายค่ะ ตายค่ะคุณผู้ชม อืม อืม ค่ะ อ๋อ โอ้โห นี่ ย้ำ ตาย สุดท้ายตายนะ แม่
คือทั้งหมดนี้ที่พูดมาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับ มันคือเรื่องยาเสพติด เรื่องการฟอกเงินนะครับ ครับ อืม
แล้วก็เรื่องแหม่เรื่องอิทธิพลข้ามชาติมันไม่ใช่เรื่องใหม่เลยที่คุณชูวิทย์ออกมาพูดนะฮะ
ลองดูลองดูซิว่านะรองโจ๊กใช่ไหมรองโจ๊กจะทำได้กี่มากน้อย